คุณผู้ชมลองช่วยดูภาพนี้หน่อยนะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถริมถนนที่ชลบุรีค่ะ
คือภาพนี้เขาบอกว่าเห็นพระรูปหนึ่งรอรับบาทจากญาติโยม
แต่ว่าในภาพเนี่ยเห็นพระเปิดบาทกำลังจะรอรับบาท ครับ
รอรับการใส่บาทแต่คนที่ใส่บาท คือใครอะมีหรือเปล่าอะ
ทำไมฮะ เหรอ ทำไมเหมือนไม่มีคนใส่บาตรอะคุณผู้ชม ลองช่วยดูภาพหน่อยค่ะ
ภาพมันอาจจะไวนิดนึงนะคะเพราะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถแล้วรถก็วิ่งผ่านพอดี
เห็นไหมคะมีพระรูปหนึ่งยืนอยู่ริมถนนช่วงเวลาประมาณตีสี่
กว่ากว่าเกือบตีห้าแล้วล่ะค่ะนี่ค่ะหยุดภาพให้ดู
คือด้วยความที่พระรูปนี้ท่านก็เปิดบาท เหมือนกำลังจะรับบาท
แล้วใครมาใส่บาทท่านนะคะคุณผู้ชมเห็นคนใส่บาทไหมช่วยดูหน่อยนะคะ
ริมถนนพระยาสัจจาตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
มันก็เป็นตึกอาคารพาณิชย์เนาะครับก็โล่งยังไม่ค่อยมีคน
เพราะว่าเช้ามืดมากเลยอะกล้องหน้ารถเป็นรถของนายธนกฤษ
อายุสี่สิบสองเป็นพนักงานดับเพลิงเทศบาลเมืองชนบุรี
เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก คุณธนกฤษเจ้าของคลิปบอกว่า
ประมาณตีสี่กว่าห้าพฤศจิกายนในรถมากันเจ็ดคน
ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าพระยืนรับบาทอยู่คือเปิดบาทแล้วก็ปิดบาท
เหมือนมีคนใส่บาทให้อะค่ะ แต่ไม่เห็นคนไม่เห็นตัวคนที่ใส่บาท
ขับรถผ่านไปเขายังหันเหลียวหลังมองผ่านกระจกหลังนะคะ
และเหมือนกับพระให้พรด้วยนะคะ ให้พรด้วย
คือตอนที่ช่วงจังหวะกล้องหน้ารถอาจจะผ่านไปแวบเดียว จะไวใช่ค่ะ
แต่เขาบอกเขามองกระจกหลัง ใช่ย้อนหลังหันกลับไปดู
เหมือนพระท่านก็ยืนให้พรต่อ ตอนแรกก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมีใครหรือเปล่า
มีถังขยะบางคนอยู่หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่ามันก็ไม่มี
ก็เลยสงสัยกันว่าเป็นเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่า
เห็นว่าเขาเลี้ยวรถกลับมาดูเลยใช่ไหม เดี๋ยวลองฟังเสียง

นะว่ามีใครมีใครใส่บาตรพระมีพระยืนอยู่องค์เดียว แล้วพอผมขับรถ
ผ่านผ่านพระมาแล้วผมก็ยังมองกระจกหลังอยู่ พระก็ ปิด ปิดฝาบาตรเสร็จแล้วก็หันเลี้ยวเลี้ยวทางขวามือ
คืออย่างที่พี่อุ๋ยบอกล่ะค่ะว่าเจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถอะ
เขาย้อนรถกลับมาดูเอามือถือมาถ่ายที่พระท่านยืนอยู่นะคะ
ก็สงสัยว่ามีคนนั่งอยู่ในรั้วหรือเปล่าถังขยะบังหรือเปล่าก็ไม่มีอะไร
นี่เห็นไหมที่เขาย้อนกลับมา หรือว่าอยู่อยู่หลังรั้วหรือเปล่าก็ไม่มี
ซึ่งตรงจุดนี้คือจุดจุดที่พระท่านยืนรับบาทอยู่
มันมีถังขยะบังมีต้นไม้บังอะไรหรือเปล่า

โล่งแบบนี้แต่มันอาจจะมืดด้วย
ก็ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่ายังไง
คุณป้าที่อยู่แถวนั้นบอกว่าลูกสาวเปิดร้านให้เช่าชุดเจ้าสาวและแต่งหน้าเจ้าสาวอยู่นะคะ
เป็นอาคารพาณิชย์ห้องที่สองติดกับห้องที่มันว่างอยู่
หลายคนพูดตรงกันว่าเจอ
คนแก่ผู้สูงอายุผมขาวใส่ชุดขาว
เคยเห็นกัน ใช่ ก็ อยู่ตรงเนี้ยเหรอ แสดงว่าเขามาใส่บาทอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่าบางทีไม่ได้มีพระบินทบาทด้วยนะ

หลายคนบอกว่าที่สงสัยว่าไม่มีคนใส่บาทเนี่ยมันเรื่องหนึ่งนะ
แต่ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าจริงแล้วแถวนั้นไม่มีพระออกมาเดินบินทบาทด้วยซ้ำ
คือไม่มีคนใส่บาทนี่ก็หลอนแล้วนะ ก็เรื่องหนึ่งนะใช่ก็หลอนหนึ่งแล้วนะ

ชาวบ้านบอกปกติไม่มีพระมาเดินรับบาทแถวนี้หรอก
ไม่มีชาวบ้านบอก ค่ะ เอาไปกันใหญ่แล้ว อันนี้กลางวันเขาจะเป็นอย่างนี้
โอ้โห มันก็ยังเป็นปริศนาอยู่ นะ ค่ะ